ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุมาเตือนกันอีกสักหน่อยนะฮะ
เพราะว่าใกล้จะถึงสงกรานก็จะเดินทางกันแล้วนะครับ
คือใช้รถใช้ถนนขับรถขี่รถเนี่ยต้องระวังจริงนะครับ
คือเผลอนิดเดียวเนี่ยถึงกับตายนะฮะ

ไปดูกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่จับภาพอุบัติเหตุในครั้งนี้ไว้ได้นะครับ
เฮ้ย กูว่าแล้ว เฮ้ย ไอ้แคท เฮ้ย คอหักแล้วน่ะ นี่ฮะคือที่เห็นจักรยานยนต์คันนี้มากันสองคนเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะฮะ

แล้วล้มลงไปเนี่ย เสียชีวิตนะครับ โอ้โห
คือก็ต้องแสดงความเสียใจนะฮะทั้งสองศพ
ก็ อาจจะไม่ถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้หรืออย่างไร แต่ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
คือที่กล้องหน้ารถคันนี้ที่คนที่อยู่ในรถเขาพูดคำแรกเอาไว้เอ๊ะเบรกอะไรกันเนี่ย
ด้านหน้าเนี่ยเขามีด่านอ๋อขอข้างหน้าเนี่ยมีด่านเนี่ย
รถบรรทุกคันนี้มาเลนกลางเขาก็จะเข้าขวาอาจจะชะลอเข้าด่าน
จักรยานยนต์คันนี้ฮะทีแรกจะออกขวาก็เลยหักซ้าย ค่ะ
แล้วไปเกี่ยวตรงมุมอะตรงมุมอะแล้วจังหวะก็

ใช่ครับลงพื้นถนนเนี่ยโอ้โหกระแทกแล้วคอหักด้วยฮะ
สองศพเลยนะครับทั้งคนขี่คนซ้อนนะครับนายเตชะพินวงอายุ๓๓
คนซ้อนนายนิพัฒน์แสงวงอายุสามสิบสองนะครับ
เป็นพนักงานเทศบาลเมืองท่าช้างนะครับ
กำลังจะขี่รถเนี่ยมาจากทางเขาไร่ยาจะมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนะครับ
ทุกหกล้อก็อยู่ด้านหน้าตามภาพที่ท่านเห็นนะครับ
คนขับรถบรรทุกหกล้อนะครับบรรทุกอิดบล็อกมานะครับ
หลังจากเกิดเหตุก็จอดอยู่ห่างจากจุดที่รถเขากระเด็นคว่ำไปเนี่ยสักสิบเมตรนะครับ
คนขับคือนายสมชาติทองนอกอายุสามสิบเจ็ดปี นี่ฮะรถคันนี้นะครับ
ก็มีครอบครัวที่ทราบข่าวเดินทางมาถึงนี่ก็ร้องไห้กัน ค่ะ
จังหวะนี้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันกระทันหันจริงนะฮะ

ก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับแล้วก็นำมาเตือนกันไว้เรื่องของอุบัติเหตุบางทีมันนิดเดียวนะฮะ